ที่กำแพงเพชรโอ้ข่าวนี้อยากให้ช่วยหน่อยนะครับ
ใครมีสตุ้งสตังค์นะครับ
น้องกันอายุเจ็ดเดือนน้องเป็นโรคปากแหว่ง

น้องต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ

แล้วครอบครัวยากจน

เป็นบ้านของนางหนูผินนอกอายุหกสิบหกปี
เป็นยายทวดนะกำลังดูแลน้องกันเหนือเด็กชายกันดนัยเกษตรทรัพย์สิอายุเจ็ดเดือนเองนะครับลูก
น้องกันเนี่ยป่วยเป็นโรคปากแหว่งเพดานโหวครับแล้วก็เป็นหัวใจรั่วหลอดลมตีบหายใจเองไม่ได้
ต้องใช้เครื่องผลิตออกซิเจนนะครับตลอดเวลาเลยนะ
ส่วนเวลาที่จะให้อาหารให้นมเนี่ยก็ต้องให้ผ่านสายยางที่ท้องเพราะรับประทานเองไม่ได้ครับ
คนในครอบครัวก็นะครับผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันดูแลทั้งวันทั้งคืนต้องคอยดูแลนะครับไม่ห่างเลย
คือเวลาที่มีเสมหะติดคอก็ต้องใช้สายยางเนี่ยดูดเสมหะออกมานะครับ
ดูดให้ทันด้วยนะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวระบบทางเดินหายใจติดขัดแล้วอาจจะเสียชีวิตได้
ยากจนครับ ครอบครัวยากจนครับมีภาระต้องใช้จ่ายคือค่าสายยางดูดเสมหะทุกๆเดือนเนี่ยนะครับ
หนึ่งเส้นราคาสี่ร้อยนะครับไหนจะค่าเปลี่ยนสายยางนมอีกอะ หกพัน บาทนะ ค่าฉีดวัคซีนครั้งละ หนึ่งพันห้าร้อย อืม
ค่าผ้าอ้อมสำเร็จรูป คือทุกเดือนเนี่ยต้องเสียเงินนะครับจ้างรถนะครับคนในพื้นที่เนี่ย
พาน้องไปหาหมอที่โรงพยาบาลที่พิศนุโลกครั้งละสามพันอีกนะครับ
นางหนูบอกว่าทุกวันนี้เนี่ยพยายามดูแลเหลนนะครับที่ป่วยอย่างสุดความสามารถแล้วนะครับ
ถ้าใครอยากจะช่วยเหลือครอบครัวนะครับเอาฟังนะครับคุณยายทวดหน่อยคุณยายทวดหน่อยฮะ
สิ่งที่อยากได้ให้ช่วยเหลือเนี่ยมันมีอะไรบ้างครับที่ต้องการเร่งด่วนเลย
คือ เงินค่ารักษาน้องค่ะ ต้องไปเปลี่ยนสายหกพัน แล้วก็ ฉีดวัคซีนเข็มละพันห้า อืม อืม

ทีนี้ถ้าเกิดว่าไม่มีค่าใช้จ่ายค่ารถค่าอะไรไปเนี่ยก็กลัวว่าน้องจะเสียชีวิตใช่ไหม

นี่ครับทางเราขึ้นเลขที่บัญชีค้างไว้ตั้งแต่ตอนที่ ให้ฟังยายทวดหรือนางหนูเนี่ย ทั้งวันทั้งคืน
ได้บอกเล่าถึงความจำเป็นนะครับ
นี่แหละฮะค่าใช้จ่ายต่างท่านก็ลองพิจารณาดูว่านะครับ
พอจะแบ่งปันน้ำใจช่วยเหลือหนูน้อยคนนี้ได้ไหม
กราบขอบพระคุณแทนจริงครับ